เราได้เริ่มต้นไปผ่อนคลายกันแล้วนะคะ

เราก็ยังมีอาชีพดีมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ
เรื่องราวของการเลี้ยงหนูค่ะคุณผู้ชม

เพราะตอนนี้เนี่ยกำลังที่ต้องการของตลาดกันด้วย
ไปดูกันค่ะว่ามีวิธีการเลี้ยงอย่างไร

แต่ละตัวบางตัวนี่นะหนักถึงสองกิโลกรัมคุณ

เป็นหนูพุกของดาบตำรวจสมบูรณ์นันทพิษ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพยาวค่ะ
คือดาบตำรวจท่านนี้มีรายได้เสริมจากการเลี้ยงหนูพุกนี่แหละค่ะ

มาเพาะพันหนูพุกขนาดใหญ่พันพยาว

ไปเห็นชาวบ้านดักจับหนูพุก
ก็เลยเอากลับมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน

พอมาเปิดดูอีกทีเอ้าตัวใหญ่ขึ้น
ปิ๊งไอเดียเลยค่ะว่า
น่าจะขยายพันธุ์หนูพุกเนี่ยขาย

คนที่เขานิยมกินหนูพุก
ก็มีเยอะเป็นที่ต้องการของตลาด
แล้วบางคนก็นิยมเลี้ยงไว้ดูเล่น
แบบเป็นแบบสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเหมือนกัน

วิธีการก็คือเลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนเล็กนี่แหละค่ะ
ให้อาหารเป็นพวกรำข้าว
หรือว่าอาหารของเป็ดของไก่เนี่ยกินได้เหมือนกัน
ให้มันกินอยู่ในเบาะซีเมน
อยู่แบบนี้ค่ะสุขสบายดีสะอาดสะ
เพราะว่าควบคุมเรื่องของความสะอาดด้วย
ทำให้บางตัวเนี่ยหนักถึงสองกิโลกรัม
แล้วตอนนี้นะคะขยายพันธุ์ได้มากกว่าสองร้อยตัวค่ะ

โดยเริ่มต้นเนี่ยอายุประมาณสักเดือนหนึ่ง
จะขายได้ตัวละประมาณห้าสิบบาท
ถ้าโตสักสองเดือนขายได้หนึ่งร้อยบาท
อายุสามเดือนขายได้สักสองร้อยบาท
แต่ถ้าหากสี่เดือนขึ้นไปเนี่ย

ก็จะขายเป็นหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย

แล้วแต่ขนาดว่าเขาใหญ่เล็กแค่ไหนนะคะ

แล้วนอกจากจะขายหนูเนื้อแล้วเนี่ยนะคะ

ดาบตำรวจท่านนี้ยังขายเอาไว้เป็นหนูป้อนด้วย
หนูป้อนนี่ก็คือว่าเอาไว้ป้อนน้ำป้อนนม
เป็นหนูตัวน้อย
ใช่ค่ะเพราะว่าตั้งแต่มันลืมตาดูโลกขึ้นมานี่นะคะ
มันอาจจะยังไม่ประสีประสายังไม่รู้ว่า ใคร เป็นยังไง อา นี่ ไง
พอได้แบบกินนมจากมือเราอย่างนี้
อาจจะเกิดความผูกพันก็เลยทำให้มันเชื่อง

แล้วแบบนี้คนเขาก็ชอบกันเยอะเหมือนกันนะแบบ

สามารถที่จะเลี้ยงไว้ดูกับทั่วไปได้
กับปลาอย่างนี้ถ้าเล่นกับแมวนี่ไม่แน่ใจ
แมวนี่จะเป็นเพื่อนกับหนูไหมคะ
อาจจะต้องเลี้ยงแมวแบบว่าให้เป็นตั้งแต่เด็กเหมือนกัน